ไปดูอีกเรื่องราวดีหน่อยละกันสำหรับมิตรภาพในวงการตลก
พี่บอลเชิญยิ้มกับพี่โรเบิร์ตสายควัน

ไปเจอพี่แกก็ถามหน่อยแล้วกันว่าตอนนี้อาการพี่โรเบิร์ตเป็นยังไงบ้างนะคะ
บอลก็พอได้ยิ้มออกอยู่บ้างคุณผู้ชมค่ะ
ได้รับข่าวดีกันจากพี่บอลเชิญยิ้มว่าอาการป่วยของพี่โรเบิร์ตสายควัน
ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดเป็นเวลากว่าเดือนนึงแล้วนี่นะคะ

ก่อนหน้านี้เกิดอาการน้ำท่วมปอดจนต้องส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
แต่ว่าเมื่อวานพี่โรเบิร์ตเองได้กลับมาพักที่บ้าน
คลองสามวาแล้วนะคะก็มีพี่บอลเชิญยิ้มแล้วก็พี่แจ๋ว
ภรรยาของพี่โรเบิร์ตนี่แหละค่ะคอยดูแลแบบไม่ห่างเลยนะคะ
ขนาดว่าช่วงวันหยุดยาวแบบนี้เอาจริงพี่บอลกับพี่ยูริบอกว่า
ก็อยากไปเที่ยวแหละแต่ว่าถ้าจะไปเที่ยวแล้วไม่รู้จะไปยิ้มออก
ได้ยังไงเนาะเพราะว่าพี่เบิร์ตเองก็ยังป่วยอยู่เพราะฉะนั้นไม่ยอม
เที่ยวไหนดีกว่าคอยส่งข้าวส่งน้ำให้บ้านพี่โรเบิร์ตตลอดเลยค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับ น่าจะเป็นข่าวดีเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ
ก็คือหลังจากที่น้ำท่วมปอดก็ไปเอาน้ำออกจากปอดนะครับ
แล้วก็มีติดเชื้อก็คือต้องพักผ่อนเยอะกว่าเดิมนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของหมอนะครับก็อยู่โรงพยาบาลนะครับ
ก็ ผมว่าแต่ละวันน่าจะดีขึ้นนะ เริ่มเริ่ม เดี๋ยวมีข่าวนี้มาบอกอีกแน่นอนครับ นะครับอืมค่ะ อืม
รออัปเดตได้เนาะ จากเพจพี่บอล รออัปเดตได้นะครับขอบคุณนะขอบคุณ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่รักและยังรอพี่โรเบิร์ตอยู่นะครับฝากให้กำลังใจด้วยครับ
พี่บอลนี่เป็นเพื่อนที่น้ำใจยิ่งใหญ่มากจริงดูแลไม่ห่างใช่